ที่น้องฟ้าใสไปทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทย
ทำดีที่สุดแล้วแต่ประเด็นที่มันเป็นดราม่าตามมาคือ
คำถามของน้องที่น้องได้ณวันนั้น
คำถามเนี่ยคือเขาถามว่ารัฐบาลในหลายประเทศต่างก็มีนโยบายในการรักษาความปลอดภัยแก่ประชาชน
สำหรับคุณคุณคิดว่าสิ่งใดสำคัญกว่ากัน
ระหว่างความเป็นส่วนตัวกับความมั่นคง
น้องเนี่ยตอบดีที่สุดแล้ว ลักษณะคือประนีประนอมเดินทางสายกลาง อะ พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูณวินาทีตอนนั้นหน่อยค่ะ กลางๆกลางๆ I believe that every country has their own uh, government policy to keep us safe, and I believe that it shouldn't cross the line of going
Privacy because we have a right to privacy. But security is also very important. So I believe that in order to live in a better society, we should also have the government look into a line, a middle ground as to where they can come and live together with society. โอ้โฮ เป็นคำตอบที่แบบประทับใจ นะค่ะอ่าทำ ดีแล้วนะวินาทีนั้นคือฟังแล้วก็อยากปรบมือให้อี กรอบ
ทีนี้คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีการตอบคำถามของน้อง
คือมุมหนึ่งก็สะท้อนได้นะว่าสังคมโลกโดยเฉพาะชาวอเมริกัน

และคุณคะอีกหนึ่งคนที่ออกมาตอบคำถามคำถามเดียวกับน้องฟ้าใสคือ
อดีตนางงามมิตรภาพในการประกวดเวทีนางสาวไทยปี สองพันห้า

สอ ตามตัวเจอแล้วเหรอ

เขาตอบคำถามนะว่าสิ่งใดสำคัญกว่ากันระหว่างความเป็นส่วนตัวกับความปลอดภัย
คุณเอ๋บอกว่าความมั่นคงต้องมาควบคู่กับความปลอดภัยของชาติ
ความมั่นคงของชาติต้องสำคัญกว่าความเป็นส่วนตัว
ความมั่นคงต้องถูกจัดลำดับความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่ง
แต่ถ้าถามว่าความเป็นส่วนตัวไม่สำคัญหรือคำตอบคือสำคัญ
ซึ่งทุกคนล้วนมีสิทธิ์หวงแหนความเป็นส่วนตัว
แต่ท้ายที่สุดแล้วความมั่นคงจะต้องควบคู่ไปกับความปลอดภัย
ขอบคุณค่ะและขอบคุณสำหรับคำตอบด้วยนะ

อ๋อ นี่แหละค่ะ
สรุปแล้วคุณเอ๋ปรินาเลือกความมั่นคงมากกว่าความเป็นส่วนตัว
คุณผู้ชมก็ลองตอบกันมาดูได้ตอบในใจก็ได้นะคะ